คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้มีอุบัติเหตุนะคะที่สมุทรปราการ
มีคุณแม่เขาขับรถเก่งมากับลูกสาวอายุแค่สี่ขวบ
ปรากฏว่าขับไปชนท้ายรถบรรทุกที่กำลังจะเลี้ยวอะค่ะ
เด็กสี่ขวบเนี่ยค่ะกระเด็นออกมานอกรถคือทะลุกระจกออกมาเลยนะคะ
แล้วก็ตกลงไปในน้ำเคราะห์ดีจริงที่มีคนไปช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ
รอดนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปู
ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
เป็นรถเก๋งชนท้ายรถพ่วงบรรทุกน้ำมันนี่ค่ะ

ตำรวจสภบางปูกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะคะ
คนเจ็บรายแรกก็คือเด็กค่ะเด็กหญิงวัยสี่ขวบเองนะคะ
สภาพตัวคือโอ้โหเปียกน้ำขาข้างซ้ายท่อนบนหักผิดรูป
เด็กก็นอนร้องด้วยความเจ็บอะค่ะ
ส่วนอีกรายก็คือนางสาวบานชื่นหวนคนึงเจ็บที่แขนซ้าย
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
คนเจ็บก็คือแม่ลูกที่มาด้วยกันขับรถเก๋งมา
สภาพรถเก่งคันนี้ด้านหน้าอัดคาอยู่กับราวเหล็กที่เป็นกั้นเกาะกลางถนนนะคะ
ส่วนรถพ่วงบรรทุกน้ำมันด้านท้ายถูกชนนะคะ
คนขับรถพ่วงชื่อว่านายสรศักดิ์สุขมณี
เล่าให้ฟังว่าเขาก็ขับรถมาทางตลาดปากน้ำ
พอมาถึงที่เกิดเหตุทางเข้านิคมบางปู
เขาก็มองด้านซ้ายว่าไม่มีรถก็เลยตีวงเลี้ยวซ้ายเข้านิคมบางปู
แต่รถเก๋งขับตามหลังมาพุ่งชนท้ายเต็มเลยค่ะ
แล้วรถเก่งเองก็เสียหลักไปชนกับราวเหล็กกั้นเกาะกลางถนน
ตัวนายสรศักดิ์บอกว่าเขาก็จอดรถลงไปช่วยนะคะ
เพราะว่าคนเจ็บก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
คือคุณแม่เนี่ยก็บอกว่าลูกสาวกระเด็นออกไปคือให้ช่วยลูกก่อนนะคะ
เพราะว่าตัวลูกสาววัยสี่ขวบเนี่ยกระเด็นออกไปทางกระจกด้านข้างรถ
ก็เลยไปช่วยไปดูที่ร่องน้ำเด็กอยู่ในน้ำนะคะ
ก็ช่วยนำตัวเด็กขึ้นมาและแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือต่อค่ะ
แล้วผมก็เปิดไฟเลี้ยวมาแต่ไกลแล้วให้สัญญาณมา
คือจะเข้าทางนิคมเหรอครับผมแล้วเลนซ้ายผมก็มองแล้วว่าไม่มี
แต่ผมเห็นไฟแว๊บมาจากทางขวา แล้วก็ตุ้มดันผมหักไปเลย

คือพี่อยู่เลนกลางใช่ไหมพี่ก็คือพี่ต้องตีวงนะ
ใช่แล้วผมก็ดูซ้ายเรียบร้อยว่าไม่มีรถไม่มีมอไซค์แล้วชะลอชะลอชะลอไหม
รถเก๋งมาขวาเหรอ ครับมาขวา
คือจุดเกิดเหตุตรงนี้นะคะรถบรรทุกเยอะค่ะ
เพราะว่าเป็นเส้นทางเข้าเขตอุตสาหกรรมบางปูแล้วก็เป็นเส้นทางหลักรถวิ่งเร็ว
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นนายทรงวุฒิก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อคืน
ไม่มีวินประจำอยู่ตรงนั้นก็เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
ที่ผ่านมาถนนเส้นนี้ก็มีไฟส่องสว่างนะคะไม่ได้มืดเท่าไหร่
แต่รถวิ่งเร็วก็ไม่เคยมีชนกันรุนแรงขนาดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ

ก็มีครับแต่มีนิดหน่อยไม่ไม่ถึงกับหนักก็มีเบียดกันมั่งอะไรมั่งก็มีครับ
แล้วเพราะไฟตรงนี้มันก็สว่างอยู่นะไม่ได้มืด
แม่ลูกทั้งสองคนตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลรัฐรินสมุทรปราการนะคะ
แม่แขนซ้ายหักแต่ว่าลูกสาววัยสี่ขวบตอนนี้ยังอาการน่าเป็นห่วงอยู่ใน ไอ ซี ยู ค่ะ